คุณผู้ชมครับยังคงมีผู้เสียหายที่เจอโมเดลลิ่งที่ชื่อว่าเด่นภูมิ
หลอกไปโอ๊ยเดี๋ยวมีงานเอ็นน้องรับไหมห้าชั่วโมงให้สองหมื่นห้าเลย
น้องนักศึกษารายล่าสุดเธอก็อยากหารายได้อยู่แล้วเธอก็ไป
สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อโดนทำร้ายร่างกายโดนชิงทรัพย์โดนข่มขืน
บังคับให้เสพยาแล้วบอกว่าถ้าไปบอกใครนะจะฆ่าให้ตายเลย
ถ้าไม่อยากเป็นอะไรไปหาผู้หญิงคนอื่นมาเป็นนางนกต่อให้หน่อย
ให้หาเหยื่อรายอื่นมาให้เขาอีกนะคุณผู้ชมนะฮะ
ผู้เสียหายรายล่าสุดนะขอใช้ชื่อสมมุติละกันคือน้องแพลวครับอายุยี่สิบสองปี
นักเรียนปวชปีสามในจังหวัดชนบุรีครับไปแจ้งความที่สอนอบวรมงคล
หลังจากถูกนายเด่นภูมินะฮะล่อลวงไปกระทำชำราวแล้วก็ชิงทรัพย์ครับ
พราวเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยรับงานเดินแบบอยู่แล้วแล้วก็รับงานเอ็นต่างนะฮะ
เมษายนที่ผ่านมาเด่นภูมิอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งครับทักมาถามน้องรับงานเอ็นไหมนะ
ชั่วโมงเดี๋ยวให้สองหมื่นเธอก็อุ๊ยเงินดีจังเลย
รับก็รับนะฮะก็นั่งรถจากพัทยาไปหาแถวจรรย์สนิทวงศ์นะครับคุณผู้ชม
เด่นภูมิอ้างว่าติดคุยงานอยู่แป๊บนึงนะนะให้เธอไปเปิดห้องรอที่โรงแรมเลย
หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีครับก็มีผู้ชายมาเคาะนะฮะมาทราบภายหลังคือ
นั้นน่ะคือเด่นภูมินะฮะแล้วก็เปิดประตูเข้ามาเปิดมาปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
เอามีดปอกผลไม้จี้เลยครับ คมคู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืน
บังคับให้เธอเสพยานะเป็นไอซ์ครับแล้วก็เอาด้ามมีดเดี๋ยวคุณผู้ชมผมต้องขออภัยนะ
เขาเอาด้ามมีดสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศจนเลือดออก
อันนี้พราวเล่าให้ฟังนะครับนะฮะจากนั้นคุณผู้ชม นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อเนื่องคือ
คืนของวันที่เจ็ดต่อเนื่องเช้าวันที่แปดเมษายนนะครับ
น้องเนี่ยอยู่ในนั้นประมาณสักหนึ่งคืนนะฮะเด่นภูมิบังคับให้เป็นนางนกต่อ
ล่อลวงพริตตี้คนอื่นมาหาเด่นภูมิด้วยนะฮะจนกระทั่งรายที่สองเข้ามา
ซึ่งถูกกระทำไม่ต่างกันกับที่เธอโดนกระทำนะฮะ ทีนี้เธอเนี่ยโดนจับขังในห้องน้ำ
ตัวเองโดนขังในห้องน้ำแล้วก็บังคับให้เป็นนางนกต่อไปหาเหยื่อ
รายที่สามมาให้อีกครับนะฮะตกดึกตนเองกับเหยื่อรายที่สอง
ก็เลยรวบรวมพลังที่มีหนีออกมาแล้วก็เรียกแท็กซี่กลับพัทยาทันทีครับ
นะฮะวันเดียวกันคุณผู้ชมในวันที่หนีมาเด่นภูมิโทรมา
ถ้าบอกใครเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายนะ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะฮะ
เมื่อถามว่าทำไมถึงไม่หนีออกมาตั้งแต่แรก
เธอบอกว่าก็ประตูมันล็อกจากข้างใน ในห้องนั้นน่ะ
ในที่เธอโดนล็อกอยู่เนี่ยนะออกมาไม่ได้
แล้วก็บอกว่าทรัพย์สินทุกอย่างถูกเด่นภูมิยึดไปหมด
ถ้าเกิดจะหนีมาก็ไม่มีค่ารถไม่มีโทรศัพท์อะไรแบบนี้
แล้วก็ถูกเสพยาจนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจนหลอนไปหมด

ฟังพราวเล่าอีกทีครับ
มันหนีไม่ได้ค่ะวินาทีนั้นมันไม่มี มันไม่มีวิธีหนี
ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดเราคิดมาตลอด
ระยะเวลาที่เราอยู่ในห้องสองวัน
คือเราคิดว่าตลอดหาวิธี
แต่ด้วยสภาพที่โรงแรมแม้กระทั่งช่องอะไรตามแมวอะไรก็ไม่มี
โทรศัพท์มือถือกระเป๋าทุกอย่างเขายึดไว้หมด
มันคงเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายมากกับผู้หญิงที่โดนกระทำแบบนี้นะฮะ
มีอีกคนนึงเป็นแม่ของหนึ่งในน้องผู้เสียหายชื่อว่าคุณนุษย์เดินทางมา
เขาบอกเขาถูกนายเด่นภูมิเนี่ยล่อลวงหมายถึงลูกสาวเนี่ยนะฮะ
โดนล่อลวงไปข่มขืนและเสพยาเหมือนกันนะ
ซึ่งก็เป็นผู้ตั้งกลุ่มไลน์เหยื่อคดีเด่นขึ้นมา
ในการรวบรวมผู้เสียหายตอนนี้มีคนเข้ากลุ่มแล้วสามสิบหกคน
มีการแจ้งความไปแล้วแปดคนแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันอีกสองคนครับนะฮะ
คุณนุษย์บอกว่าเด่นภูมิมีพฤติกรรมก่อเหตุแบบนี้คือจะเอามีดจี้ก่อนนะฮะ
แล้วก็ให้เหยื่อเปิดแอปธนาคารและโอนเงินให้ตัวเองด้วย
พอได้เงินไปก็จะเอาไปเล่นการพนันไปเล่นสล็อตอะไรพนันออนไลน์ต่าง
หลังจากนั้นก็เสพยาแล้วก็ข่มขืนเหยื่อครับนะฮะ
วิธีเลือกเหยื่อคือจะเลือกคนที่แต่งตัวดีดูมีเงินหน่อยนะฮะ
แต่ว่ามีเงินแบบต้องการหารายได้เสริมเป็นพิตตี้รับงานเอ็นแบบนี้
เพราะเชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะอายแล้วไม่กล้าแจ้งความถ้าเกิดโดนกระทำแบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวคุณผู้ชมได้ไปเจอกับพ่อบุญธรรมของเด่นภูมิ
ชื่อว่าคุณประสงค์อายุเจ็ดสิบหกปีนะฮะ
บอกว่าตั้งแต่เด็กนะเด่นภูมิเป็นคนมีนิสัยเกเร
แต่อย่างหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดคือเขาเป็นคนชอบถ้ำมองผู้หญิง

พอเด่นภูมิอายุได้สิบเจ็ดปี
เขาก็เลยไปร้องต่อสารขอยกเลิกการเป็นบุตรบุญธรรม
เพราะทนพฤติกรรมของลูกคนนี้ไม่ไหว
ทั้งนี้ภรรยาของตนรักเด่นภูมิมาก
จึงอนุญาตให้ใช้นามสกุลเดียวกัน
จนถึงวันนี้ยังถูกเด่นภูมิขูดรีดเงินมาตลอดเวลาสามสิบปีนะคุณผู้ชมอะฟังเสียงคุณพ่อ
ของเด่นภูมินะฮะ ยกเลิกบุตรบุญธรรมคนนี้นะท่านผู้พิพากษาเนี่ยน้ำตาหลั่งเลยในศาลว่าไม่เคยเจอที่ได้รับความทุกข์ยากขนาดเท่าที่ผมเจอมาเลยนะยกเลิกบุญธรรมแต่แม่เขาก็ยังเลี้ยงดูอยู่อย่างนี้นะ เลี้ยงดูอยู่ตลอดเพราะเขาไม่มีญาติสักคนหนึ่งเลยเนี่ยนี่ไม่มีโอกาสเป็นคนดีได้เพราะว่าเรื่องเลิกยานี่พาไปราชบุรีอยู่ต้อง สามสี่ ปีแล้วผมกราบไหว้เลยใครจับได้ผม
ทุกวันทุกคืนอะ ผมจะมีความสุขได้ไงเนี่ยในเมื่ออยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้ยังจับเด่นภูมิไม่ได้ทุกคนที่เจอเด่นภูมิหลอกทุกทรมานครับคุณผู้ชมครับดูภาพแล้วช่วยกันตามหาตำรวจเอาภาพของเด่นภูมินะประชาสัมพันธ์ไว้แล้วก็ฝากไปยังคนขับแท็กซี่ทุกคนใครที่รับผู้ชายคนนี้คุณหันไปดูหน่อยเป็นหูเป็นตาหน่อยเพราะเด่นภูมิกำลังอยู่ระหว่างการหลบหนีมักจะใช้แท็กซี่เป็นพาหนะในการหลบหนีถ้าแท็กซี่คันใดรับผู้ชายคนนี้
ตามภาพให้รีบแจ้งตำรวจทันทีแล้วจะมีเงินรางวัลนำจับให้ ห้าพัน บาทนะครับ
แล้วก็มีเหยื่ออีกมากมายใครเป็นเหยื่อของเด่นภูมิไปแจ้งความได้นะครับ
พฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมมากเลยนะแล้วจะทำคล้ายกันเลย
หลอกผู้หญิงมาแล้วปลอมตัวเป็นกระเทยด้วยนะ
ทำเป็นตุ้งติ้งตุ้งติ้งทำให้ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรอะนะฮะ